ดูเรื่องของคดีฆาตกรรมและคดีอาชญากรรมกันบ้างนะครับ
มีเหตุสาวใหญ่เจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยตายเปลือยปริศนาคารถยนต์ที่จอดในปั๊มนะ ครับ ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของลพบุรีเนี่ยก็กำลังสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุการตายปริศนานี้อยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณหน้าตลาดสดเสาทง
หลังปั๊มน้ำมันปตทถนนผนโยธินหมู่ที่สิบตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองลบบุรี
จึงให้พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีทำการตรวจสอบเก็บหลักฐาน
แล้วก็เปิดประตูรถท่ามกลางไทยมุงจำนวนมากเพราะว่าเป็นพื้นที่ชุมชนแล้วครับ
เมื่อเปิดประตูรถด้านหลังออกมาเท่านั้นแหละทุกคนพังงะเลยนะครับ
พร้อมกับเรื่องของกลิ่นเนี่ยคุณกลิ่นมันมาแรงมากนะครับ
เป็นกลิ่นเน่าเหม็นนะครับกลิ่นศพนี่แหละฮะก็พบว่าเป็นศพของหญิง
สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พักเท้าด้านเบาะหลังนะครับ
ศีรษะซุกอยู่หลังเบาะคนขับโดยที่ร่างกายไม่ได้สวมเสื้อผ้าครับ
ตำรวจต้องสั่งให้นำผ้ามาล้อมเป็นการบังตา
เพื่อไม่ให้เกิดภาพที่แบบเขาเรียกว่าอาจจะอุจจาตานะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตชื่อนางทวีทรัพย์สงประพันธ์อายุหกสิบสองปี
อยู่บ้านหมู่สามตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลบบุรี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ในตลาดตรงจุดที่พบศพนี่แหละ
คือรถที่พบศพห่างจากร้านเสริมสวยของตัวเองมาแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคุณ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านางทวีทรัพย์ผู้เสียชีวิตได้ขับรถคันดังกล่าวออกจากบ้าน
เมื่อตอนประมาณสี่ทุ่มของคืนวันศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็ไม่ทราบว่าจะไปไหนลูกชายพยายามออกตามหามาดูที่ร้าน
ก็ไม่ได้เปิดร้านแล้วก็พบรถจอดอยู่
องดูก็ไม่เห็นแม่อยู่ไหนไม่เห็นอยู่ในรถเลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบศพก็คืออยู่เบาะหลังถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็อยู่ในสภาพที่ตัวซุกอยู่ตรงซอกของเบาะด้วยนะครับ
ปรากฏว่าลูกชายเขาพยายามออกตามหาตามหานะครับ
ช่วงก่อนพบศพสามีได้มาเปิดประตูรถ
แต่ประตูหน้าล็อกจึงเปิดประตูหลัง
ก็พบว่าผู้ตายเสียชีวิตอยู่ในรถคันดังกล่าวนะครับ
สำหรับการเสียชีวิตต้องรอเรื่องของผลพิสูจน์จากแพทย์

เพราะว่าสภาพศพไม่สามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้
แต่จากสภาพที่พบนะครับมีความเป็นไปได้ว่าผู้ตายอาจจะเสียชีวิตมาจากที่อื่น

เพราะว่าในรถไม่พบเสื้อผ้าพบเพียงกางเกงขาสั้นที่กองอยู่เท่านั้น
คือทางด้านของภูมิกับสพเมืองลบบุรีเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นไม่สามารถตรวจหาสาเหตุการตายได้
ต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใด
เพราะว่าสภาพศพเริ่มเน่านะครับ
ผู้ตายอาจจะเสียชีวิตจากที่อื่นมีคนนำมาใส่รถมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้
อย่างที่บอกไปคือสภาพศพเปลือย
ในรถมีเพียงกางเกงขาสั้นที่กองอยู่เพียงตัวเดียว
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่พบก็คือขวดยาค่าย่า

ตำรวจบอกอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายกินยาฆ่าย่าเพื่อฆ่าตัวตายในที่อื่น
และมีคนนำศพมาใส่ไว้ในรถ
กุญแจรถก็หายไปด้วยนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกโอ้โหเป็นปริศนาจริง
ก็ต้องสืบก็ต้องสวนกันต่อไปถึงคดีนี้นะครับ
ค่ะถ้าฆ่าตัวตายทำไมถึงไปอยู่ในรถ
แล้วทำไมช่วงของการฆ่าตัวตายถึงต้องเปลือยกาย
อืมแล้วทำไมรถก็อยู่ใกล้ร้านอะไรประมาณนี้นะฮะ
ตำรวจก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วครับ